เป็นเรื่องที่อย่าลอกเลียนแบบแล้วก็โอ้โหไม่ควรจะมีอะไรแบบนี้เลย

เขามีปัญหากันนะล้างเท้าฉันสิกราบเท้าฉันสิ
อย่างนี้เลยอะแล้วก็ด่าแบบหยาบคล้ายเลยค่ะ
นี่นะคะคนที่โพสต์คลิปเนี่ยเขาเล่าให้ฟังว่ามีเด็กผู้หญิงสองคน
รุมทำร้ายเด็กผู้หญิงอีกคนแล้วอายุยังน้อยน้อยอยู่เลยไม่เกินสิบห้า
คือเด็กสองคนทะเลาะกับเด็กที่ใส่เสื้อสีกรม

แล้วก็รุมทำร้ายทั้งตบทั้งถีบ ทั้งจิกหัว
ก็กระหน่ำทำร้ายแบบนี้จนเขาล้มแล้วก็ขู่ว่าห้ามไปบอกใคร
แล้วเด็กผู้หญิงคนนึงบังคับให้เด็กที่ถูกทำร้ายล้างเท้าให้หน่อย

แล้วเด็กที่ถูกทำร้ายก็พยายามจะบอกว่าให้มันจบนะแค่นี้ให้จบนะ

คือเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในพื้นที่ตำบลรอบเมือง

เป็นเหตุการณ์ความรุนแรงที่ไม่ควรจะเกิดขึ้นเลย
ไม่อยากจะให้ดูภาพซ้ำด้วยซ้ำเลย
ทีมข่าวถามไปที่สพนพอก
แต่ทางตำรวจบอกว่ายังไม่มีใครไปแจ้งความร้องทุกข์

เราก็เลยไปถามกับญาติของเด็กผู้เสียหาย
เพราะว่าในโลกออนไลน์ที่แชร์มันก็เห็นหน้าชัดเจนอะเนาะ

หลานถูกรุมทำร้ายจนเอวเคล็ด
แล้วก็สิ่งมันก็ที่เกิดขึ้นมันก็ตามที่เห็นนั่นแหละ

ทำให้เด็กผู้หญิงที่มาทำร้ายเขาไม่พอใจ
แต่ยายบอกไม่รู้ว่าโพสต์อะไรนะญาติญาติบอกไม่รู้ว่าโพสต์อะไรนะ
มาหาเรื่องทางฝ่ายคู่กรณีขอโทษแล้ว
เคลียร์จบแล้วชดใช้ค่าทำขวัญแล้ว
เดี๋ยวนี้จุดเริ่มต้นจะมาจากการโพสต์เฟซบุ๊กอันนี้หลายครั้งหลายหน
แล้วมันเรื่องแค่นี้โพสต์เฟซบุ๊คแล้วไม่พอใจกัน